คือเมื่อวานนี้เนี่ยนางแต่งชุดไทย

แต่ก่อนอื่นต้องถามเชอรี่กับพี่แจ๊คก่อนว่า

พี่บุโกะเขาก็เชื่อแล้วเขาก็บอกเอาไว้แบบนี้จริงนะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเขามีโอกาสดีรำถวายองค์ปู่พญานาค
ที่ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม

สาวสวยสวมชุดไทยใส่สบายเฉียงสีฟ้าสด
พร้อมเครื่องประดับเต็มไหมล่ะ
นี่ทัดดอกไม้ด้วย
ส่วนลีลาการฟ้อนรำของพี่บุโกะนั้น

คือเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจฝึกซ้อม
เพื่อที่จะมารำถวายในงานนี้โดยเฉพาะ
และพี่บุ๊กโกะเองก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่า
ลูกมากราบมารำถวายปู่แล้ว
ปิติใจพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ถูก
คือเอาจริงนะเราทราบกันดีมาตลอดว่าพี่บุโกะเนี่ยเขาเป็นลูกหลานพญานาคอีกคนนึงเลย
และการที่ไปรำถวายในครั้งนี้ก็เป็นการไปทำตามสัญญาที่เคยบอกเอาไว้
เห็นแบบนี้แล้วต้องชื่นชมจริงนะทั้งเรื่องของความสวยทั้งเรื่องของความสามารถ
เพราะนอกจากจะจำท่ารำแล้วเนี่ยต้องทำการแสดงต่อหน้าคนเยอะมันต้องมีเขินมีประมาทกันบ้างแหละเนาะ
เรื่องของชุดไทยเองก็สวยด้วยบวกกับเครื่องประดับเอ่ยวิกผมเอ่ย
คืออากาศก็น่าจะร้อนอยู่นะคือต้องใช้ความอดทนอยู่พอสมควร
พี่บุโกะเองก็ออกมาทำออกมาได้ดีเลยนะคะ สวยงามมากจริงๆ อ่อน ช้อย มาก ดูนิ้วนางสีนางไปซุ่มซ้อมตอนไหนอะเนาะ สุดยอดอืมค่ะโอ้ ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าความสามารถพิเศษของเราบางอย่างเนี่ย อาจจะเปลี่ยนแอบ ค่ะอืม
ออกมาได้โชว์ออกมาได้ด้วยความศรัทธาในใจนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ